ทุกวันเสาร์นะคะก็จะมีศึกยอดมวยไทยรัฐค่ะ
วันนี้มีช็อตเด็ดมวยน็อกมาฝากนะคะ
เป็นมวยเล็กไล่มวยใหญ่
จะเป็นยังไงติดตามกับคุณเอกชุมพรค่ะ

ภาพไฮไลท์มันๆจากศึกยอดมวยไทยรัฐ
โอ้โหมวยสดเจอมวยเก๋าอ้าว

สิงห์ ทิ้งตัว

ปืน

น